สถานการณ์น้ำเป็นยังไงบ้างสถานการณ์น้ำเนี่ย
ปีหกสี่จะไม่รุนแรงเท่าปีห้า
ใครพูดอธิบดีกรมชลประทาน
ท่านออกมาประกาศยืนยันแล้วนะฮะว่าปีนี้ไม่แรงเท่า สิบ ปีที่แล้วครับ
ไปดูตัวเลขของสถานการณ์กันก่อนแล้วกันฮะ
ท่านอธิบดีเนี่ยอธิบายแบบนี้ว่าเดี๋ยวมาแน่นอน
จะมาผ่านกรุงเทพมหานครเพราะน้ำเนี่ยมวลน้ำมหาศาลจากเหนือจากกลางจากอีสานมันไปไหนไม่ได้หรอก
มันต้องลงมาพื้นที่ภาคกลางเพื่อที่จะลงทะเลก่อนที่จะลงอ่าวไทยมันต้องไหลมาตามถนนตามถนนหนทางของน้ำนะ
ถนนหนทางน้ำก็คือลำคลองแม่น้ำจากเหนือจากกลางจากอีสานมันมาแน่ๆนะฮะ
น้ำเหนือแล้ววันวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยที่บอก ผม ตกใจอะก็คืออ๋อจริงๆแล้วที่บอกยี่สิบเก้าคือพรุ่งนี้ พรุ่งนี้น้ำเหนือจะเริ่มแปะแปะมาถึงนนทบุรียี่สิบ แปดอืม
แต่ถ้าเอาหากเอาตลับเมตรไปวัดจริงเนี่ย

แต่มองไปแล้วเนี่ยไม่แรงเท่าไม่แรงเท่าดูจากไหน
ดูจากระดับแม่น้ำเจ้าพญาตอนนี้หนึ่งเมตรห้าสิบห้าเซนติเมตร
ถ้าหากเทียบกับปีห้าสี่ สองเมตรครึ่ง
ว่าตอนนั้นท่วมหมดแล้วริมสองฝั่งแม่น้ำ
เจ้าพญาเนี่ยโอ้โหหนุนกระสอบทรายกันเพียบเลย
แต่ตอนนี้ต่อให้น้ำมาก็ยังสามารถรองรับน้ำได้อีกเยอะ
เพราะฉะนั้นกรุงเทพปริมณฑล

ท่านอธิบดีกรมชลประทานยืนยันฟังท่าน
กับปี ห้าสี่ที่มันคนละเงื่อนไขกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากอยากเรียนอย่างนี้ว่าณวันนี้เนี่ยฝนที่ตกลงมานะครับ ตกส่วนใหญ่ตกบริ
เวณท้ายเขื่อนในพื้นที่ส่วนใหญ่ที่ที่เราระบายอยู่นะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับว่าในสี่เขื่อนหลักโดยเฉพาะ
เจ้าพระยาเนี่ยวันนี้เรามีน้ำใช้การประมาณเกือบเกือบห้าพันล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ต่ำแต่มันจะต่างกันในปีห้าสี่อย่างสิ้นเชิงนะครับในปีห้าสี่เนี่ยพายุนี่มาสี่ห้าลูกซ้อนๆกันนะครับในขณะที่น้ำในเขื่อน
ปล่อยลงมาเสร็จก็ซ้ำเติมอีกใช่ไหมท่าน?

สถานการณ์ปีนี้ หกสี่ ไม่เหมือนกับ ห้าสี่ แน่นอนท่าน
คือไม่เหมือนครับยังไงก็ไม่เหมือนปีห้าสี่ครับ

กว่าที่ระดับน้ำจะผ่านเจ้าพญาลงทะเลที่อ่าวไทย

เป็นตัวแบ่งเบาภาระน้ำคล้ายแก้มลิง
ก่อนที่จะลงมาถึงภาคกลางก่อนที่จะลงมาถึงเมืองหลวง

กรุงเทพมหานครปีนี้ปีนี้หกสี่นะฮะหกสี่เนี่ย

เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์เจ็ดสิบสามฝั่ง

เขื่อนศิริกิจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เขื่อนนี่แควร์น้อยอะล้น

แต่นั่นคือสิบปีที่แล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
สถานการณ์ยังสามารถที่จะรับมือเอาไว้ได้

รุนแรงเหมือนปีห้าสี่อย่างแน่นอนฮะ

ส่วนผลอิทธิพลของเตี้ยนหมู่
เตี้ยนหมู่ไม่รู้อยู่ไหนแล้วเขาสลายไปนานแล้ว

ที่เขาหอบมาพาฝนมาด้วยเนี่ย
ยังทะลักทลายที่อุทยานแม่วงนะฮะ

กำแพงเพชรกับนครสวรรค์เขาเป็นพื้นที่ติดกัน

เพราะมีความอันตรายน้ำจะทะลักล้นเหลือเกินนะครับ
นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่อุทยานแห่งชาติแม่วงครับ